ก็ติดอยู่ในซอกเล็กเหมือนกัน
วอนพี่กู้ภัยช่วยน้องด้วย
ใหญ่มากครับคำว่ายี่สิบ ตัว

ตัวเนี้ย ตัวเงินตัวทอง
ใช่แล้วตัวเงินตัวทองก็ไปติดอยู่เหมือนกันค่ะคุณ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราชนะคะรับ
แจ้งมาว่ามีคนขอความช่วยเหลือ
เหตุตัวเงินตัวทองบุกบ้านแล้วก็หนีฝูงสุนัขไล่กัดหลบเข้าไปในซอกกำแพงบ้าน
จนตัวติดหนึบออกมาไม่ได้แบบนี้

อยู่ที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนะคะ
ซอกกำแพงเหมือนคล้ายคล้ายตะกี้เลยเออ

ซอกเล็กระหว่างบ้าน
มีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่

ติดอยู่นะฮะตรงกลางแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ปีนกำแพงไป
แล้วก็ดูสิคาดว่าเป็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่ยาวประมาณสองเมตร
ขยับขยื่นไม่ได้ก็ต้องใช้อุปกรณ์นะคะในการคล้องบ่วงคล้องจับ
เพื่อจะดึงตัวเงินตัวทองตัวนี้ออกมาจากซอกกำแพง
แต่มันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากคุณนึกออกไหม
คือตัวเงินตัวทองเองมันก็อยู่ในอาการตื่นตกใจ
มันกลัวมันก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับมันก็ดิ้นมันก็หนี
คือผ่านไปเกือบสามชั่วโมง
เจ้าตัวนี้มันเริ่มอิดโรยอ่อนแรง
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้บ่วงคล้องจับออกมาได้คุณดู

โอ้ยมันเหมือนถลอก คุณรู้ไหมเออดูอย่างนี้เรารู้นะ
ว่าผิวหนังเขาได้รับบาดเจ็บ
ก็คือผิวหนังมีบาดแผลผิวเปิดนะคะ
น่าจะแบบว่าพยายามที่จะแบบติดอยู่ในซอก
คือพยายามดิ้นดิ้นแล้วตรงนั้นก็คือ
ด้วยความมันเป็นปูนเป็นอะไรเป็นกำแพงเป็นอิด
มันก็สีผิวหนังถลอกปอกเปลือกไปหมดเลย
มีเลือดไหลเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนะคะใส่ยาฆ่าเชื้อ
ช่วยทำแผลเบื้องต้นให้แล้วก็เดี๋ยวเอามันไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปให้มันรักษาตัวเองเนาะ
ก็น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันตัวก็ใหญ่น้ำหนักเยอะ
เยอะกว่าดิฉันอะบอกแค่นี้ โอ้โห